คุณผู้ชมคะเชื่อว่าเมื่อวานนี้ประสบกรณิกรชาวไทย
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกน่าจะรู้สึกเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นความโศกเศร้าของการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ในหลวงราชการที่เก้าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ยังบอกว่าพระองค์ไม่ได้ไปไหน
พระองค์ยังคงสถิตอยู่ในใจของประสบกรณิกรไทยทุกคน
รวมถึงแนวคิดแนวพระราชดำริ
แล้วก็ปณิธานพระราชปนิษฐานต่างของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ยังคงสถิตอยู่กับประเทศไทยอยู่กับคนไทย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อีกครั้ง
จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
น้ำตาแห่งความอาลัยไหลออกจากหัวใจที่จงรักภักดีของประสบกนิกรไทย
เสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วพื้นที่รอบนอกมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พร้อมสองมือประนมขึ้นเหนือกล้าวโดยไม่ได้นัดหมาย
หลังทุกคนมองเห็นกลุ่มควันสีขาวนวล
ผวยพุ่งจากพระเมรุมาตรสู่ฟากฟ้าเหนือทุ่งพระเมน
เป็นสัญญาณว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสู่ทิพยวิมานแล้ว
ความรู้สึกของคนไทยหลายคนคือไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีวันที่จะได้ชื่นชมพระบารมี
ให้คนในชาติรู้รักสามัคคี ไม่มีสคสพระราชทานในวันปีใหม่
และเราไม่มีโอกาสได้เห็นในหลวงราชการที่เก้า
เสด็จออกมหาสมาคม โบกพระหัตถ์จากศรีหบัญชร
ให้ประสบกรณิกรของพระองค์อีกต่อไปแล้ว
ตั้งแต่มานี่นะไม่ได้สมหวังเลย
เพราะว่ามาเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
พอมาจองบ้านพักไว้หาถึงก็เข้าแถวเลย
รอถึงห้าทุ่มตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงรอถึงห้าทุ่ม
ก็อยู่ได้แค่ตรงบ้านพระอาทิตย์ตรงนั้น

ก็สังขารก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม
กลับไปพักตีสองลงมาอีกที
ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปข้างในอีก
ตั้งใจจะเข้าไปก็ไม่ได้เข้าอีก
เมื่อเช้ามาก็มานั่งเฝ้าท่านอีก
ก็ไม่ได้เข้าอีกเพราะว่าทำพิธีกันอยู่

ต้องกลับไปที่พัก นี่ก็ออกมาอีก
ก็ไม่ได้สมหวังกับตัวเองเลย
คิดว่าคนไทยใจหายทุกคนนะคะ
ถึงแม้ว่าจะทำใจไว้แล้วเตรียมใจไว้แล้ว

มันก็หนักหน่วงอึ้งนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ท่านได้ทำ
คำสอนที่ท่านได้สอนไว้
สิ่งที่ท่านเมตตาคนไทยทุกคนนะคะ
ก็คงจะอยู่กับคนไทยตลอดไป
คนไทยทุกคนไม่ลืมในสิ่งที่ ท่านทำ
ในสิ่งที่ท่าน มีพระราชดำรัฐเอาไว้
ว่าเราจะต้อง

ท่านก็จะได้ ไม่เป็นห่วงเรามากไปกว่านี้

ถึงจะไม่ได้ใกล้
หรือว่าจะไม่ได้เข้าไปในที่ต้องการนะคะ
แต่ก็ใจไปถึงค่ะ

ใจจะขาดจริงอะ นานมากค่ะแต่เช้าแล้ว
ขอบคุณนะคะไม่ไหวจริงนะ
มันก็เหมือนความฝันนะคะ มัน

แต่พอมาเจอพิธี
มาเห็นว่าท่านไม่ได้อยู่กับเราอยู่แล้ว

เห็นว่าลูกของท่านเป็นยังไง

ถึงพระกรณียกิจต่างๆที่พระองค์ท่านได้ทำมา

พระกรณียกิจต่างนั้นทำให้ลูกหลาน

ต่อให้อยู่เป็นร้อยปีพันปี
เราก็ได้รับรู้ว่าท่านทำเพื่อคนไทยจริงค่ะ

เก่งทุกด้านเป็นอัจฉริยะ

เราก็ต้องทำใจแค่นั้นเอง

ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรต่อหน้าที่การงาน
พ่อแม่หรือตัวลูกเอง
หรืออะไรก็ตามหน้าที่ที่คุณทำ

เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านไม่ได้ไปไหนอะค่ะ น้องดูกลุ่มควันเนี่ยค่ะกลุ่มควันคือลอยกระจายทั่วทุ่งพระเมรุท่านไม่ได้ไปไหนค่ะ
ท่านอยู่กับพวกเราทุกคน แม้วันนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบ
พิตรจะเสด็จสู่ทิพยวิมานแล้วแต่พระองค์ยัง
คงสถิตอยู่ในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ตราบนิจนิรันดร์
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน